มีเหตุการณ์ที่รถเก่งคันหนึ่งเขาขับไปแล้วก็ไปเจอด่านตรวจของตำรวจตกใจมากครับ
ขับรถแหกด่านไปแล้วก็หลุดโค้งไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ของนักเรียน
ซึ่งกลับจากการเตะฟุตบอลทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
จากการที่ถูกรถเก่งนั้นพุ่งชน นะบริเวณทางโค้งถนนสายต้นมะละกอต้นโดนครับในอำเภอควนขนุน
ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงขณะที่
ทั้งสองคนนั้นขี่รถจักรยานยนต์กลับจากการไปเล่นฟุตบอลกันครับ
โดยนายสิทธินนแก่นแท่นอายุสิบห้าปีเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนทางด้านของเด็กชายอายุวัฒนทิศทองอายุสิบสี่ปีนั้น
ยังมีอาการบาดเจ็บสาหัสแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนคู่กรณีก็คือเป็นรถยนต์โตโยต้าครับ
มีนายสิทธิโชคบัวเนียมเป็นคนขับก็บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
โดยเขาบอกว่าขับรถมาจากถนนสายเอเชียมุ่งหน้าไปยังตลาดบ้านต้นโดน
พอมาถึงจุดนี้เป็นทางโค้งแล้วก็ไปเจอด่านตรวจของตำรวจ
จู่ตกใจครับเห็นด่านตรวจไม่รู้ไปทำอะไรมา
ขับรถเสียหลักฮะหลุดโค้งพุ่งไปชนกับรถจักรยานยนต์ของนักเรียนทั้งสองคน
ตำรวจก็เลยต้องควบคุมตัวคนขับไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นข้อหาที่บอกว่าขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นนั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
ก็เป็นข้อหาที่หนักมากเหมือนกันนะครับ